คุณผู้ชมครับปีนี้งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับนั้น
พิเศษกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ามีการจัดโซนเพื่อแสดงสินค้าโดยเฉพาะ
ดึงดูดกลุ่มลูกค้าแต่ละประเภทอย่างชัดเจน
โดยเฉพาะกำลังซื้อจากลูกค้าต่างประเทศ
และเป็นการเพิ่มมูลค่าการส่งออกอัญมณีของประเทศอีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ เทียร่าหรือมงกุฎตัวเรือนทองคำขาวประดับพลอยพิงค์ซัฟไฟร์ แปดสิบสาม เม็ด น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่เก้า กะรัต และเพชรอีก สองร้อยยี่สิบแปด เม็ด สามารถเปลี่ยนเป็นสร้อยคอได้แบบ ทู in
โซนของเครื่องประดับสำหรับเทศกาล
ซึ่งครั้งนี้จำลองเป็นทีมงานวิวา
มาเป็นอัญมณีและเครื่องประดับสำหรับผู้ชาย
ออกแบบเรียบง่ายมีทั้งสไตล์ญี่ปุ่นและยุโรป
เอาใจหนุ่มที่ชอบแต่งตัว
เครื่องประดับสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ลูกค้าญี่ปุ่นออเดอร์เป็นพิเศษ
เมื่อผลิตออกมาแล้วปรากฏว่าขายดีในกลุ่มธาตุแมวชาวไทยด้วยค่ะ
สำหรับกลุ่มสุภาพสตรีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
เน้นเครื่องประดับที่มาจากธรรมชาติ

อย่างจี้อันนี้เป็นแว่นขยายได้ด้วย
อกจากนี้ยังมีอัญมณีมงคลตามความเชื่อต่าง
และอัญมณีที่ออกแบบศิลปะหัฐกรรมไทย
เฉพาะกลุ่มนี้มีมากกว่า หกสิบ ร้านที่นำสินค้ามาร่วมแสดงค่ะ
ก็จะมีทั้งมีทั้งน้องหมานะฮะมีเรื่องของความเชื่อ
มีจิวเวลรี่ของผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ wedding

ซึ่งจริงๆแล้วทางต่างประเทศเขากำหนดมาด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีนะครับติดอันดับ
หรือว่าเพื่อที่กระตุ้นยอดขายอัญมณีด้วย
การนำโชว์เคสทั้ง หก ประเภทมาเป็นไฮไลท์งานในครั้งนี้

เพราะต้องการดึงดูดให้ลูกค้าและผู้ประกอบการต่างชาติ
ศักยภาพของผู้ผลิตชาวไทยในงานฝีมือที่ปรานีต
และพลิกโฉมงานแสดงอัญมณีและเครื่องประดับแบบเดิมค่ะ

เราน่าจะมีมูลค่าการซื้อขายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะค่ะ
ส่วนเป้าที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้ก็ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเชื่อว่า
ผลพวงจากการจัดงานในครั้งนี้
จะส่งผลให้ยอดส่งออกอัญมณีของไทยในปีนี้
เพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากปีที่แล้ว
เป็น เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
จาก เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วค่ะ
มาสิรีของแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน